Wow. Yeah. ผู้ชายในฝัน ผู้ชายในฝันวันนี้บอกได้เลยว่าไม่มีสาวๆ
คนไหนไม่รู้จักหนุ่มหน้ามนอารมณ์ดี ร้องเพลงก็เพราะ
ขอต้อนรับคัตโตะจากวงลิปตาเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝัน

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ยังไงยังไง
ถามก่อนเลยเมื่อต้นรายการเราสองคนแบบเถียงกัน
ข้องใจมากเลยเขาคิดว่าแบบต้องฝึกภาษาญี่ปุ่นก่อนวันนี้แบบ

ไม่ใช่ครับ คือจริงๆ เรียกว่าคุณพ่อตั้งว่าคัดเฉ

ทีนี้เนี่ยตั้งแต่เด็กที่บ้านก็จะเรียกแบบมันจะมีการ์ตูนเรื่องแบบหนังญี่ปุ่นโตโตจัง

คัตโตะเหมือนแซวกันตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยคัตโตะโตะโตะอะไรเงี้ยครับ อ๋อ

ก็ผ่านไปแล้วทีนี้พอพอแบบเข้ามาร้องเพลงเนี่ยทุกคนก็เหมือนลื้อล้อเอาชื่อเด็กมาล้อกัน
เขาก็เรียกผมโตะโตะโตะโตะโตะไปเรื่อยๆทุกคนตอนนี้ก็เลยเรียกเขาโตะผมก็โอเคได้ครับ
มันก็เลยกลายเป็นไม่เหมือนใครไปเลยเนาะเป็นแบบว่าเป็นเราอะ น่ารักน่ารักน่ารักอันนี้ก็เป็นที่มาของคำว่าคัตโตะนั่นเองนะคะ

ถ้าพูดถึงคาโตะนะคะก็ยังมีแบบว่าเพลงถูกไหมจริงเราเริ่มต้นรู้จักก่อนที่จะแบบว่าเป็นคำคมหรือเป็นในเพจอะไรก็ตาม
เพลงนี้เหรอครับ คือหนึ่งในนั้นน่าจะมีเพลงชื่อว่าไปอยู่ที่ไหนมา ร้อง อะให้ร้องไง
ก็ยังคงรอให้ใครสักคนเดินเข้ามา
แต่ยังคงไม่มีใครสักคนที่เข้าตา
แต่ละคนเข้ามาก็ทำให้รู้ว่า
จะอยู่คนเดียวยิ่งง่ายกว่า
นี่เพลงของคุณไม่ว่าจะอกหักหรือไม่อกหักหรือยังไงอะ
มันเป็นดนตรีที่มีความสุขแล้วก็แบบมีมีเพลงเศร้าสั้นตาไหลบ้างไหม เอาแบบเอาน้ำตาไหลเลยพลาก ยังไงนะ คำถามโง่

ฝืนชอบมากชอบ ร้องร้อง แล้วฉันจะฝืน
ฝืนหัวใจ โอ้แล้วจะฝืนฝืนหัวใจตัวเองได้ไหม แล้วฉันจะฝืน ความรู้สึก โอเคครับผมเข้าใจ

เข้าใจแล้ว นี่นี่แสดงให้รู้ว่าเราเป็นแฟนคลับอยู่นะ แฟนคลับ

มาณ สิบเอ็ด ปี อัลบั้มแรกครับ แต่ นี่นี่คืออัลบั้มแรกเลยป่ะคะ อัลบั้มแรกนี่เดินทางมา สิบเอ็ด ปี
ใช่ครับ ผมก็ยังจำได้ว่าตอนนั้นผมรู้จักกับเพื่อนของไอซ์เนี่ยยังแบบว่า
ตอนนั้นเขายังเป็นแบบเด็กเล็กมากเลยครับ

วันนี้โตเป็นสาวแล้วอะเฮ้ย
น่ารักมากๆเลยนะ คือว่าเพลงนี้ก็คือดังทุกเพลงอะ
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้ ยังไง

ยังมีคำเด็ดแต่ละคำวลีแบบว่า คำโดนอะไรอย่างนี้

คือจริง ๆ ผมพูดถึงไอ้เรื่องที่แบบเขียนหนังสืออะไรเงี้ย
จริงมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเราตั้งใจจะเขียนคำคมอะไรอย่างนี้แล้วครับ
ตั้งแต่แวบแรกเนี่ยคือตั้งใจอยากจะระบายเฉยๆ
เวลาเราแบบปกติเราเขียนแดรี่อะไรอย่างนี้ของเราอยู่แล้ว
จุดเริ่มต้นคืออะไรตอนนั้นมีอารมณ์ไหน
ที่อยากระบายอกหักหรือว่าแบบ

ตอนแรก อยากด่าคน feel อยากระบายมากกว่าแบบว่าเฮ้ย

รู้สึกว่าเฮ้ยเราฉลาดขึ้นจากเรื่องที่เราทำผิดพลาด
อะไรก็ตาม สมัยก่อนผมไปจดใส่ไดอารี่เนี่ย

วันหนึ่งมันก็ย่อสั้นลง

เอาไว้เป็นไดอารี่เราสั้น สามสี่ บรรทัด

เราอยากรู้ว่าคุณเป็นคนระบายอารมณ์ได้สั้นมากเลย

ไม่แต่มันได้ใจความคือคำสั้นๆแต่ว่าพอขยายปุ๊บเนี่ย

คือพี่เก่าเคยอ่านของเขาแล้วพี่เก่ารู้สึกมันตรง
แล้วพี่เกาก็เลยมันมันมันมันอยู่เข้าไปข้างในกระแทกเข้าไป

ที่แบบว่าอันนี้แบบทำให้เรารู้สึกว่ามีคนรู้จักเราเยอะเลยอะ
สำหรับคำคมของเราคำนี้
มันก็แล้วแต่คนชอบเพราะว่าอันนี้มันก็แล้วแต่ แล้ว แต่แต่ละคน เอา แบบ
แต่ว่าถ้าถามเราอันที่เราเขียนแล้วเราชอบที่สุด

เขียนว่าบทเรียนที่ดี

ไปเดินงานเหมือนเป็นงาน Artbox อะไรเงี้ยแล้วมีคน
เอาไปขยายใหญ่มากแปะเอาไว้ในงาน ก็เลยไปถ่ายรูป
คู่มาก็เลยชอบมาก เขาบอกว่า เออก็คือ ไม่ใช่เขาบอกสิเราบอก เราบอกเราบอก กำลังงงอยู่กำลังคิดอยู่ว่า ของคุณหรืองานของคนอื่น งานเราเองนี่แหละ เขียนว่า เออ เตือนเราด้วยนะ เวลาเรารักแกมากเกินไป เอ้ยอันนี้เราก็เพิ่งพูดไป มันเป็นประโยคที่แบบ แต่เราก็เข้าใจนะ
เราจะรักกันได้มันต้องแบบให้อยู่ในความพอดีพอดี เวลาเราชอบ

คือผู้ชายเนี่ยเขาก็จะเขียนจดหมายมาว่าเนี่ย

แล้ววันหนึ่งผมก็ไม่เคยเข้าใจเลยว่าโอ้เนี่ยทำนู่นทำนี่
แล้ววันนี้ผมเลิกกับแฟนผมแหละ
ผมก็กลับมาคิดว่าเออหลายอย่างผมก็ทำผิด
ผมไปทำไงขอโอกาสเขากลับมาคืนดี
อันนี้คือแบบว่าคนทรงแบบเนี้ยเยอะมากเลย อ๋อ

ส่วนมากผู้ชายจะชอบส่งมาถามพี่คาโตะว่า
ทำยังไงดีเลิกกับแฟนไปแล้วง้อแฟนยังไง
เหมือนแบบใครปรึกษาเรื่องความรักมามาหากาโตะ

แต่คือแรกเนี่ยส่วนมากจะเป็นแนวเศร้าหรือไม่ก็ไม่ได้เศร้าอะ

พูดถึงมันมีเหตุการณ์หนึ่งด้วยเราเคยเจอแล้วเราแบบค่อนข้างตกใจ

จะเป็นแบบว่ามีน้องคนหนึ่งเป็นแบบเด็กผู้ชายเนี่ยเขาจะฆ่าตัวตาย

อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าอย่างหนึ่งคือคนที่ทำร้ายร่างกายตัวเองอะอยากได้ความสน
ใจ เราก็เลยเออก็เลย ใช่ เรียกร้องเรียกร้อง
คุยกับเขาแล้วเขาก็ผมว่าเขาเป็นเด็กด้วยแหละพอเป็นเด็กผู้ชายแบบ

บางทีมันยังมันยังไม่ไม่มีใครให้ปรึกษาอะไรก็เลยคุยเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคครับเดี๋ยวนี้เขาก็โอเค
พี่อ๋อมว่านะคือเท่าที่ฟังมาเนี่ยคือคำคมแต่ละคำของน้องที่ที่ที่เขียนออกมา มันตรงใจวัยรุ่นและสมัยนี้ด้วย
คือว่ามันเข้าใจง่ายอะ ไม่เหมือนสมัย ก่อน เออสมัยก่อนเข้าใจยากอะ อันนี้เข้า ใจง่าย ใช่ สั้นๆและ ใจความไม่ ต้องมายาวๆเอางี้ดีกว่าให้ เห็นวันนี้เจอพวกเราสองคน มีคำโดนๆอะไรบ้างไหมมีประโยคไหนแบบแต่งขึ้นมา คิดในหัวบ้าง อืม เออ
ผมไม่ได้คิดของผมเองแต่ผมคิดถึงคำของเพื่อนคนหนึ่งที่ชอบพูดเพื่อนผมอะ สวยมักนกตลกมักได้
งั้นฉันก็นกก็สิ นกตลก ไปคิดถึงคำเพื่อนออกครับเป็นช่างแต่งหน้า แต่จริ
สวยเขาก็จะไว้อยู่ตรงนี้แหละที่เดิม แต่เราแต่เรา ตลก แต่ถ้าเกิดสวยแต่เราสวยและตลกด้วย
นี่แหละครับสองคนนี้ก็จะประสบความสำเร็จ ในเรื่องความรักครับ
ตลกประสบความสำเร็จเออพอโอเคแค่นี้แหละ

ไม่หรอกมันต้องอาศัยระยะเวลาแหละแต่วันนี้เฮ้ยทำไมหมดเวลาเร็วอะ

งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ ลาคุณผู้ชมก่อน

ขอบคุณค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ

สำหรับใครนะคะที่อยากจะดูรายการ
เราย้อนหลังนะคะ เข้าดูได้ที่ Facebook Fanpage แม่บ้าน

เยอะแยะ แต่คาโตะยังไม่ไปไหนนะคะ พรุ่งนี้ยังอยู่ จะรีบไปไหนล่ะอยู่ทั้งอาทิตย์ ใช่ยังอยู่อยู่ อยู่ทุก วัน เหรอครับ
เลย ใช่แล้ว วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ กลับมาเจอกัน
เอาเป็นว่าสวยตลก มักไม่นกและได้ ตลกมักไม่นก